ดูบรรยากาศแห่งการโบกมือลา สาวฉันทนาน้ำตาท่วม โรงงานเลยนะคะ อืม ครับ
นี่เป็นบรรยากาศพนักงานหลายร้อยชีวิตเลยปล่อยโฮหลังบริษัทแห่งนี้
เดินหน้าไปต่อไม่ไหวแล้วต้องปลิดตัวลงอย่างฟ้าผ่า
แล้วผู้บริหารของโรงงานแห่งนี้ค่ะมายืนส่งพนักงานทั้งน้ำตาเลยค่ะ
โรงงานแห่งการโบกมือลาสาวฉันทนาน้ำตาท่วงโรงงานเลยนะคะ
เพลงเนาะก็แบบจะอยู่ในความทรงจำกันตลอดไป
ส่งให้บรรยากาศได้พากันเศร้า น้ำตาเราก็จะไหล อืม

สำหรับการทำงานหลังจากอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
คือวันสุดท้ายก็มีการโบกมือลาส่งพนักงานทั้งน้ำตา
นี่คือคณะผู้บริหารของบริษัทแห่งนี้นะคะ

เอาล่ะขนาดเรายังเศร้าตามเลยอะ ใช่ใช่
ผู้บริหารโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอมตะนครที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ออกมาโบกมืออำลาพนักงานเป็นครั้งสุดท้าย
หลังโรงงานประสบภาวะขาดทุนและขาดสมดุลภายในบริษัท

ต้องประกาศปิดกิจการลงอย่างถาวรนะคะ
เป็นการปิดตัวลงแบบฟ้าผ่าเลยค่ะ
พนักงานหลายร้อยชีวิตตกงานทันที
หลายคนตั้งตัวไม่ทันนะคะ
ถึงกับเข่าซุดกอดคอกันร้องไห้
แล้วก็มีการโพสต์คลิปบรรยากาศทำงานวันสุดท้าย

โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานในย่านอมตะนคร
ก็แสดงความเห็นกันหลากหลายบอกว่าให้สู้

แล้วก็แนะนำให้ไปสมัครงานที่โรงงานแถวจังหวัด
ระยองมีหลายโรงงานเลยรับพนักงานอยู่
บางคนบอกว่าที่โรงงานก็บีบเหมือนกันไม่รู้ว่าจะตกงานวันไหน
ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้หลายธุรกิจเจอปัญหาถาโถมเข้ามามากมายนะคะ
ก็เดือดร้อนกันไปทั้งเจ้าของธุรกิจทั้งพนักงานที่ต้องหาเช้ากินค่ำ
ยิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณ เป็นภาพที่บีบหัวใจจริงๆ ใช่
คือเราเข้าใจนะคะขอส่งกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
สู้นะฮะแล้วก็ขอให้ผ่านมรสุมไปได้เนอะนะครับ